สวัสดีค่ะ บันเทิง ไทยรัฐมาแล้วนะคะวันหยุดแบบนี้ค่ะ สวัสดี ค่ะ
ก็ไม่หยุดอัปเดตข่าวบันเทิงนะคะ จะเจอกับเราสองสาวค่ะ
เรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ ใช่ค่ะวันนี้ก็ก้าวล่วงเข้ามาสู่วันที่เจ็ดแล้วนะคะ
สำหรับภารกิจที่ให้การช่วยเหลือน้องที่ถ้ำนั่นเองนะคะใช่
เชื่อว่าหลายคนยังคงส่งกำลังใจกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
และอีกหนึ่งอย่างที่กับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่หลายคนได้ติดตามกันนั่นก็คือ
ความมีน้ำใจแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความสามัคคีของพี่น้องคนไทยนะคะ
พยายามจะช่วยเหลือในทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เจ้าหน้าที่เขาขาดแคลน
หรือว่าต้องการความช่วยเหลือแบบไหนที่ตัวเองพอจะช่วยได้นั่นเองนะคะ
รวมไปถึงคนบันเทิงคนนี้ค่ะคุณกึ้งเฉลิมชัยนะคะ
ก็ไม่ขออยู่เฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
ช่วยนำสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ค่ะส่งถึงมือเจ้าหน้าที่เลยค่ะ

นี่แหละค่ะต้องบอกว่าน้ำใจนี้ไหลไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
คุณกึ้งเฉลิมชัยค่ะขอเป็นส่วนเล็กที่ส่งกำลังใจไปให้เจ้าหน้าที่นะคะ
อีกทั้งหนึ่งในบริษัทที่ตัวเองดูแลทำธุรกิจอยู่ใต้ทะเลค่ะ
มีไฟที่ใช้ส่องแสงใต้น้ำนะคะหรือเรียกว่าแท่งไฟเรืองแสงนั่นเอง
ซึ่งอันนี้มีประโยชน์มากค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเอาไว้ใช้ในวิศวกรรมใต้น้ำโดยเฉพาะเลย
ก็เลยส่งไปให้เจ้าหน้าที่ที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนี้นะคะจำนวน สองพัน อันค่ะ
ทางนี้เจ้าตัวก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าครั้งแรกที่ได้ยินข่าวตกใจมากเลย
แล้วก็พยายามจะหาทางในการช่วยเหลือทันทีในสิ่งที่ตัวเขาเองสามารถทำได้ค่ะ
หนึ่งในบริษัทที่ผมดูแลคือทำเรื่องการวิศวกรรมใต้ทะเล แล้วเราก็มีเอ่อ
มีเครื่องคือไฟแท่งไฟที่เขาใช้ในวิศวกรรมใต้ทะเลอยู่
ก็เลยมีโอกาสได้ได้ส่งไป ได้มีโอกาสได้ส่งไปเมื่อประมาณสักสามวันที่แล้วอะไรครับ
ก็เราไม่รู้ว่าอะไรที่พอช่วยได้แล้วช่วยคนละนิดคนละหน่อยขอเป็นส่วนเล็กก็รู้สึกดีครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ติดตามข่าวกันไปแล้วนะคะ
จินดาโชธเองก็ส่งฐานไฟฉายไปซึ่งก็เป็นธุรกิจของที่บ้านเหมือนกัน
ผู้ประกาศของเราก็มีเหมือนกันนะคุณพิชชี่วรรณฑรเนี่ยเขาก็ส่งขี้พึ่งเอาไว้ทาเท้านะคะ
สำหรับเจ้าหน้าที่ตอนนี้ลุยน้ำกันเยอะเลยนะคะ
เชื่อว่าทุกคนใครอยากจะส่งอะไรไปให้ได้เนี่ยทุกคนอยากทำเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะรวมถึงคนเอ็นในพื้นที่เองนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
อำนวยความสะดวกต่างนะไม่ว่าจะเป็นการบอกเส้นทางนะคะ
หรือว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือต่างนั่นเองนะคะ
เราสองคนอยู่กรุงเทพนะตรงนี้ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะคุณผู้ชม